อีกที่หนึ่งเกิดอุบัติเหตุนะคะก็คือที่แม่ห้องศร

แล้วก็เป็นหมู่มวลซุปเปอร์คาร์ด้วยนะเป็นแก๊งเลยแบบนี้

ถ้าเราเห็นหมู่มวลเขาขับผ่านมาโอ้โหอย่าไปใกล้เขาเลยนะ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ากลัวว่าจะต้องไปแข่งอะไรกับเขาหรอกนะ เรากลัวไปชนเขาเฉียวเขาไม่มีตังค์จ่ายอะ ไม่มีปอยจ่าย เออเนี่ยแหละเขามากันเป็นขบ
วนเป็นคณะแล้วขับผ่านเส้นทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งรู้อยู่แล้วว่าโค้งเนี่ยเยอะ แล้วทำไมคะรถคันนึงเนี่ยไปประสานงาชนกับรถขนส่งสินค้าพังยับ ครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยบริเวณทางโค้งขึ้นเขาบ้านห้วยสล็อป

จังหวัดแม่ห้องศรนะคะซึ่งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดไปทางทิศเหนือ
ประมาณยี่สิบห้ากิโลเมตรที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเจอรถซุปเปอร์คาร์
คาเรนชนประสานงากับรถกระบะขนส่งพัสดุด่วน
ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งช่วงสายวันที่สิบเจ็ดมกราคม
ครับ รถได้รับความเสียหายทั้งสองคันเลยนะคะ
ส่วนคนขับบาดเจ็บไม่มากแต่พอหลังเกิดเหตุแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมเขาเอาผ้าสีดำมาคลุมเอาไว้ไม่อนุญาตให้ใครถ่ายภาพ
แล้วก็ไม่แจ้งความลงบันทึกประจำวันด้วยขณะที่เมื่อวันที่สิบหกมกราคม
ที่ผ่านมาคุณผู้ชมได้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ซุปเปอร์คาร์ที่มากลุ่มเดียวกันนี่แหละ
ครับ เสียหลักหลุดโค้งกระเด็นตกข้างทางบนถนนทางหลวงสายหนึ่งศูนย์เก้าห้า
ช่วงอำเภอแม่ลาน้อยอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ห้องศร
ก่อนที่จะถึงอำเภอขุมยวนประมาณเก้ากิโลเมตร
คืออันนี้เป็นอุบัติเหตุครั้งแรกที่เกิดกับขบวนรถแมคคาเลนของเขา
สภาพรถพังยับแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่ากำลังมุ่งหน้าไปตัวเมืองแม่ห้องศร
เห็นสภาพแบบนี้คุณผู้ชมแต่ว่าคนขับไม่ได้รับอันตรายนะคะก็ปลอดภัย
อันนี้ก็คือข่าวเสนอไปและอุบัติเหตุครั้งแรก
แล้วเมื่อวานมันเกิดอุบัติเหตุซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะ
มาจากกรุงเทพจำนวนสามสิบสามคัน
โดยผู้ขับขี่เป็นทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยก็มีชาวต่างชาติก็มีเหมือนกัน
คือเขาบอกว่าเขาจะไปทัวร์ครั้งนี้เพราะว่าเส้นทางไปแม่ห้องศรอะไรอย่างนี้
คือเส้นทางสวยงามสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลย
แล้วเขาขับรถหรูกันมาเพื่อจะโปรโมทเส้นทางท่องเที่ยว และวิถีชีวิตของคนไทย ค่ะ
ทั่วโลกได้รับรู้นี่คือเหตุผลของเขาเขาก็เลยรวมกลุ่มกันมานะฮะ
เดินทางแต่วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาแต่เขาก็ยอมรับนะ
คือมีนักขับบางคนก็อาจจะเคยคุ้นชินกับเส้นทางเพราะเคยมาบ้างแล้ว
แต่นักขับบางคนก็ไม่คุ้นชินกับเส้นทางมันก็เลยอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ใช่นี่สำคัญเลยนะคะรถดีคนขับดีแล้วก็ต้องชินเส้นทางด้วย ใช่ครับ